เราตามข่าวเรื่องหลวงปู่แสงกันทั้งสัปดาห์เลยนะคะ
แล้วก็ต้องยอมรับจริงว่าแรงกระเพื่อมในเรื่องนี้เนี่ย

กับนักข่าวเองในการทำหน้าที่สื่อสารมวลชน

จัดพิธีขอขมาหลวงปู่แสงแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปหลวงปู่แสงก็ให้อภัย
แต่หลังจากนี้ค่ะบทบาทหน้าที่ของหมอปลาควรจะอยู่จุดไหน
ควรจะยังไงต่อฟังการวิเคราะห์กันหน่อยนะคะ
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คฮะท่านผู้ชมครับ
ใดในโลกนี้เนี่ยถ้ามันมันเกินความพอดีแล้วมันมากไป
มันก็จะถูกตีกลับ พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนว่า
การเดินสายกลางมัชิมาปฏิปทาเนี่ยดีที่สุด
คือยึดหลักความพอดี สอนมา สองร้อยห้าสิบหกสิบห้า ปีแล้ว แล้ว
ถ้ามันเกินความพอดีแล้วก็มันพลาดพลั้งมันก็หงายท้อง
ผมกำลังพูดถึงเรื่องของหมอปลา กับเคสของหลวงปู่แสง
อันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงของทีมหมอปลา
ซึ่งรวมไปถึงคณะน้องนุ่งนักข่าว ที่ติดสอยห้อยตามหมอปลา

จะเป็นบาดแผลในใจนานพอสมควรแหละครับ จริงอยู่
วันนี้ถึงแม้ว่าหลวงปู่แสง และลูกศิษย์ลูกหาที่ปรนนิบัติใกล้ชิด
จะอโหสิกรรมยกโทษให้ แต่ว่าแผลในใจก็ยังค้างคาอยู่
ว่ากันว่าสำหรับหมอปลาเนี่ย หมอปลาเนี่ยกว่าจะพลิกสถานะ
หาจุดยืนของตัวเองให้มายืนอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
ก็ไม่ง่ายนะ ถ้าเราติดตามข่าวเราจะรู้จักหมอปลาตอนแรกแรก
ก็คือว่าเป็นหมอผี เป็นมือปราบสัมภเวสี
ไม่ได้มีราคาค่างวดอะไรหรอกครับเพราะว่า
มันมีคนส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เชื่อเรื่องหมอผี
ไปหาหมอปลามาไล่ผีไล่อะไรให้ วิชานี้มีจริงหรือไม่ก็ไม่รู้
แล้วหมอปลาก็ได้สร้างอะไรอะสร้างความน่าเชื่อถือว่า
ถ้าตรงไหนมันมีเรื่องไม่ชอบมาพากล หมอปลาก็จะหาวก็จะมีอาการคลื่นไส้
อาเจียนโอกอาก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แคลงใจกันว่า
มันจริงหรือเปล่า หมอปลา
สร้างเรื่องขึ้นมาเองหรือเปล่า หมอปลาเองก็ถูกตั้งคำถามว่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าอุตริมนุษยธรรมไหม
เหมือนกับที่หมอปลาเคยคอยจับผิดพระรูปอื่นนั่นแหละ
แต่ว่านานนานเข้าเนี่ยข้อแคลงใจที่ว่านี้
ก็ค่อยค่อยถูกลบเลือน เพราะว่าหมอปลา
เริ่มพลิกบทบาทจากหมอผีมือปราบสัมภวสี มาเป็นมือปราบพระนอกรีดนอกรอย
คนชอบครับเพราะว่าในสังคมทุกวันนี้
พระที่หมอปลาไปลุยเนี่ย เป็นพระที่มีปัญหาจริง
แล้วชาวบ้านที่เขารู้จักมักจีเขาอยู่ใกล้ใกล้แถวนั้น
เขาคายใจมานานแล้วแต่ว่าไม่มีใครทำอะไรได้
และถ้าย้อนกลับไปเมื่อหมอปลาพลิกบทบาทปรับสถานะเป็นมือปราบพระนอกรีด
บทบาทมือปราบสัมภวาษีหมอผีก็จางไปแล้วมาเข้มเอากับบทบาทใหม่
ก็คือปราบพระนอกรีด ถูกศึกไปหลายรูปแล้วนี่ครับ
ถูกศึกไปหลายรูปแล้ว สาเหตุที่หมอปลาต้องมาทำอย่างนี้
ก็เพราะว่าพอมันมีเรื่องแบบนี้เกี่ยวกับพระ
คนในสังคมรู้สึกว่าไม่มีใครทำอะไรได้ องค์กรปกครองสงฆ์ก็ไม่ขยับ
สำนักพุทธก็อืดอืดเอื่อยไม่รู้ไม่ชี้
ก็มีหมอปลานี่แหละที่ออกโรงลุยให้
จนถูกศึกจับไปหลายลายอย่างที่ว่า ไม่ว่าอดีต พระกาโต หรือพระ
ที่โน่นที่นี่รวมทั้งอะไรพระบิดา แต่ว่าปัญหาของหมอปลาคราวนี้ก็คือ
เดินเร็วไปหน่อยเหยียบเปลือกกล้วยล้มครับหงายท้อง
เอากับเรื่องหลวงปู่แสงนี่แหละ เพราะศึกษาข้อมูลไม่รอบคอบ
เพราะต้องเผชิญกับความเชื่อถือศรัทธาที่คนมีต่อปู่แสง
เพราะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าพฤติกรรมที่ปู่แสงทำนั้นเนี่ย
ท่านเป็นไอไซเมอร์ท่านไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
ฉะนั้นวันนี้พอหมอปลาเจอเข้าอย่างนี้
เราควรตั้งคำถามว่า เราจะให้หมอปลาและคณะรวมทั้งผู้สื่อข่าว
เอายังไงต่อ ยุติบทบาทไปเลยหรือว่าเดินหน้าต่อ
ผมว่าเดินสายกลางครับมัชิมาปฏิปทาอย่างที่ว่า
คือเดินหน้าต่อ แต่เดินหน้าต่อด้วยความระมัดระวัง
หาข้อมูลให้ทองแท้ก่อน ยึดเอาองค์กรปกครองสงฆ์และสำนักพุทธ
มาเป็นแนวร่วมในการทำงานด้วยกัน เพราะอะไรครับเพราะวันนี้เนี่ย
องค์กรปกครองสงฆ์ โดยมหาเถรสมาคมก็ขยับตัวแล้ว มติที่ประชุมมหาเถรสมาคม
ได้สั่งให้พระชั้นผู้ใหญ่ ในชั้นปกครองสมเด็จพุทธาจารย์เนี่ย
ลงมาดูเรื่องนี้ แล้วให้ คณะปกครองสงฆ์คณะ จังหวัดคณะอำเภอ
คณะตำบล คอยสอดส่องดูแลและแก้ปัญหาให้จบในขอบเขตอำนาจที่มีอยู่
อย่างไม่ชักช้า คือเกิดเหตุก็ต้องปิดจ๊อป ให้เร็วที่สุด
มหาเทราสมาคมมอบให้สมเด็จพุทธาจารย์โจรวัด พระพุทธาจารย์วัดไตรมิตร
เป็นฝ่ายกำกับดูแล สำนักพุทธเองก็ขยับตัว
คุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ที่กำกับดูแลงานสำนักพุทธ
ก็ได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักพุทธ ผู้อำนวยการสำนักพุทธก็สั่งการไปที่
อำนวยการสำนักพุทธประจำจังหวัด ให้คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมของพระ
เป็นกรณีพิเศษโดยเฉพาะพระที่มีข่าวว่ามีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้ก็ถือว่า
พลิกมุมพลิกเกมขยับตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
คณะสงฆ์มหาเถรสมาคมเองท่านก็ไม่อยาก ท่านเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้
สำนักพุทธเองก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องของพระ ไปยุ่งแล้วมันร้อนมือ
คนทั้งหมู่บ้านคนทั้งตำบลคนทั้งอำเภอเขาพูดกันให้แซ่บ
ว่าพระรูปนั้นรูปนี้มีพฤติกรรมเป็นปัญหา ทั้งปัญหาเรื่องศรีกา
ทั้งปัญหาเรื่องการอุตลิปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่าง เขารู้กันหมด
แต่ผู้อำนวยการสำนักพุทธประจำจังหวัดไม่รู้
มันก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องที่มันไม่ชอบมาพากลมันก็ดำรงคงอยู่
ทีนี้ฝ่ายหมอปลา หมอปลาก็ควรจะเดินงานคู่ขนานไปกับพระชั้นปกครอง
และฝ่ายสำนักพุทธปลอดภัยครับเพราะว่าหมอปลาและทีมงานเนี่ย
ทำงานคล่องตัวกว่า หมอปลาท่านไม่ยึดติดอยู่กับขั้นตอนลุงลังตรงตังเหมือนราชการ
ใครร้องเรียนมาจากไหนก็จัดทีมลงไปได้ทันที ไม่ต้องตั้งเรื่อง
ไม่ต้องตั้งเบิกงบประมาณ เพราะใช้เงินเอง
ไม่ต้องรอขั้นตอนอนุมัติอะไรทั้งนั้นน่ะ และที่สำคัญคือ
บุกเข้าไปแบบไกลไม่ทันตื่นคือพระนอกรีดนอกรอยเนี่ย
ตั้งตัวไม่ทัน ทำลายหลักฐานไม่ทัน
แล้วจะพิสูจน์ความจริงได้มากกว่า มากกว่าการทำงาน
ตรวจสอบของคณะปกครองสงฆ์หรือของสำนักพุทธ
สำคัญคือไม่มีรายการหลิวตาปกป้องกัน
ไม่มีประเภทที่ว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ สรุปว่าวันนี้อยากจะให้กำลังใจว่า
หมอปลาและคณะยังมีประโยชน์ ในการที่จะจัดการกับพระที่นอกรีดนอกรอย
การนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนก็มีประโยชน์ เพราะถ้าทำกันเงียบๆแล้วไม่เป็นข่าว
ไม่มีข่าวนำมาเสนอ มันก็ไม่ส่งมรรคส่งผลใดๆให้เกิดความเปลี่ยนแปลง
เพียงแต่ว่าจากนี้ไป ต้องรอบคอบ กาดต้องไม่ตก ข้อมูลต้องแน่น
พยานต้องชัดแล้วให้มันเป็นธรรมชาติ

ทีมของหมอปลา ยึดเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่แสงคราวนี้
เป็นอุทาหรณ์สอนใจในการทำงานครั้งต่อไป คนเราเนี่ย
ถ้าสำนึกรู้ผิดแล้วกราบขอขมา ก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องหมายของการเจตนาดี
หมอปลาไม่แจ้ง
แต่ว่าอีกมุมข่าวหนึ่งนี่ แจ้งจับหมอปลากับพวก อันนี้มาจากทนายชื่อทนายอนันต์ชัย เขาเป็นหัวหอก และบอกว่ากองทัพธรรม ปราบมารผจญ
อันนี้ก็ ก็เป็นสองมุม ก็เป็นสองมุม ฉะนั้นนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้เรื่องของหมอปลา เรื่องของน้องน้องนุ่งสื่อมวลชน และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่แสง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นะฮะกรณีของหลวงปู่แสงเดี๋ยวเรามีข่าวความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยใน ข่าวเที่ยง ไทยรัฐนะฮะคุณ ใช่ ค่ะ